ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ

หลานชายนะคะเอาอิโต้ฟันศีรษะน้าชายของตัวเอง

กำลังเดินถืออิโต้ไปตามถนน

จริงอ้างว่าไปขอเงินแล้วเขาไม่ให้เอาอิโต้ฟันหัวเขาเลย
ช่วงเย็นเมื่อวานค่ะตำรวจสพสวายได้รับแจ้งเหตุนะคะ
เป็นเหตุฆ่ากันตายที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบหกหมู่ห้าในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจกู้ภัยก็ไปกันหมดนะคะ
จุดเกิดเหตุนี่ค่ะเป็นบ้านปูนชั้นเดียวที่ประตูหน้าบ้าน
พบศพในนีอยู่ยั่งยืนอายุหกสิบสองปีสภาพศพคือนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
มีแผลถูกฟันที่ไทยทอยสามแผลนะคะ และใกล้ใกล้กันมีอีกศพค่ะ
ศพของยายเงินสุรินทราสุรินทราบูรณ์อายุเจ็ดสิบสองปีนะคะ
นอนตะแคงคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ที่หน้าบ้านเหมือนกันนี่ค่ะ
ศพค่ะสภาพศพถูกฟันด้วยอิโต้ที่ศีรษะและไทยทอยสี่แผล
แต่ละแผลเนี่ยยาวเป็นสิบเซนนะคะและแผลเวอะหวะมาก
ผู้ก่อเหตุชื่อว่าในตะอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นหลานของในนี
ก็อยู่บ้านกับนายนีนี่แหละค่ะอยู่ด้วยกันเป็นน้าหลานกัน
ส่วนยายเงินเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้
ตำรวจจับตัวในตะผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ตอนที่กำลังเดินถืออีโต้ที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เดินไปตามถนนตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้นำตัวไปชี้จุด
และในตะก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริงจริงครับในตะให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยในตะก็ไปขุดหาปู
พอกลับมาถึงบ้านเห็นในนีกับยายเงินนั่งดื่มเหล้ากันหน้าบ้าน
ก็ไปร่วมวงดื่มเหล้ากับเขาด้วย พอนั่งดื่มดื่มกันอยู่
ในตะอยู่ดีดีก็ขอเงินยายเงินค่ะคุณยายข้างบ้านนะคะที่นั่งดื่มกันอยู่ด้วยกันเนี่ย
บอกว่าขอไปซื้อน้ำอัดลมหน่อย ยายเงินไม่ให้ในตะโมโหไปหยิบอิโต้มาเลยค่ะ
โต้อยู่ในบ้านแต่ว่าหยิบอิโต้มาเนี่ยมาฟันไทยทอยในนีเป็นคนแรกนะคะ
ไทยทอยน้าก่อนแล้วหลังจากนั้นหันไปฟันที่หัวของยายเงินอีกหลายรอบเลย
ทั้งคู่ก็เนี่ยค่ะเสียชีวิตกันคาวงเล่าแบบนี้นะคะ
ในตาก่อเหตุเสร็จก็เดินถืออิโต้ไปตามถนนสุดท้ายก็ถูกตำรวจจับตัวเอาไว้ได้ค่ะ
ส่วนเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นก็บอกว่าตัวในตะผู้ก่อเหตุเหมือนเป็นคนสติไม่ค่อยดีด้วยนะคะ
ในนีน้าชายของในตะก็เป็นคนดื่มเหล้าบ่อยอะค่ะแล้วก็ดื่มเหล้าทีไรมักจะเมาแล้วก็ดุด่าในตะ
ทะเลาะกันบ่อยเป็นน้าหลานกันอยู่บ้านเดียวกันแต่ทะเลาะกันบ่อยจริงเพื่อนบ้านบอก
ตำรวจคุมตัวในตะไปสอบสวนเพิ่มนะคะแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
วันนี้เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ต่อนะคะ
ลงพื้นที่ไปเลยที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ วันนี้ญาติญาติก็นำศพของในนีมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านแบบนี้ค่ะ
ทางครอบครัวของยายเงินก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามธรรมเนียมของชาวจังหวัดสุรินทร์น่ะนะคะ
เพื่อเชิญดวงวิญญาณของยายเงินกลับบ้านวันนี้ญาติญาติทุกคนคือเสียใจมาก
เพราะในตะคนก่อเหตุก็คือคนในครอบครัวค่ะไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ย ญาติบอกว่า คือจังหวะเกิดเหตุมันบังเอิญที่ไม่มีใครอยู่
ญาติคนอื่นไม่อยู่ปกติก็จะมีญาติคนอื่นอยู่บ้าง
ถ้าญาติคนอื่นอยู่ในที่เกิดเหตุในวันเกิดเหตุก็อาจจะพอช่วยได้ไง
อาจจะไประงับเหตุอาจจะไปช่วยบรรเทาเบาบางลงไปได้บ้าง
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ก็บอกว่าจริงแล้วที่ผ่านมาในตะคนก่อเหตุ
ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับผู้เสียชีวิตมาก่อนนะ
เคยเห็นในตะกับในนีที่เป็นน้าหลานกันเนี่ย
ก็ดื่มกินกันทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างตามภาษาน้าหลานตามภาษาคนเมา
แต่มันก็ไม่เคยรุนแรงอะไร ในตะเองชอบอยู่คนเดียวค่ะ
หาปูหาปลาหาผักนำไปขายก็เลี้ยงดูตัวเองแบบนี้
ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมไปขอเงินอะไรใครแต่ชอบตะโกนเสียงดัง
คนแถวนั้นบอกว่าไม่รู้ในตะก็แปลกเหมือนกันไม่รู้สติดีหรือเปล่า
เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ คือในตะชอบตะโกนเสียงดังเฉพาะวันพระวันโกน ครับ
เอาเลยฮะ อืมเพื่อนบ้านบอกว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ มีน้องสะพ้ายวิ่งไปบอกเพื่อนบ้านคนนี้
บอกว่าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เหมือนคนทำร้ายกันก็เลยวิ่งออกมาดูนะคะ
ตอนที่วิ่งออกมาเห็นว่าในนีกับยายเงินคือนอนแน่นิ่งไปกับพื้นแล้ว
ในตาเองก็ยืนถือมีดอยู่ด้วยอาการโมโหแล้วก็เดินออกไป
ตัวเพื่อนบ้านบอกก็วิ่งกลับบ้านเพราะว่าเธอก็ตกใจเหมือนกันในตะยังถืออิโต้อยู่เลย
แล้วก็แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือค่ะ
น้องสะพ้ายเรียกเลยก็เลยว่าเอ๊ะใครเรียกเรียกทำไม
ก็เลยถามเขาว่าเองเรียกทำไมว่านู่นได้ยินเสียงอะไรตุ๊บตับตุ๊บตับมาดูหน่อย
ก็เลยวิ่งมาวิ่งมามาดูมาอยู่ตรงนี้แหละ
พอมาถึงก็เห็นตาตานีกับยายเงินเนี่ยฟุบไปแล้ว
ตอนฝันไม่รู้ว่ามันไม่ได้เห็นนะอยู่ตรงไหนหน้าบ้านหรือว่า
หน้าบ้านน่ะตรงที่เขาทำพิธีนั่นแหละค่ะ ก็ฟุบไปแล้ว
พอดีมายืนตรงนี้เห็นเขาถือมีดอยู่ก็เลยวิ่งกลับบ้านไม่กล้าอยู่
ก็วิ่งกลับบ้านเลยทีนี้พอดีเพื่อนบ้านมาอีกคนเขาก็โทรแจ้งตำรวจ
โทรแจ้งตำรวจ สักพักตำรวจก็มาโมโหโมโหไม่เมา
เขาเพิ่งขึ้นมามาไปหาปูมา เขาไปขุดปูมามา เขาถือมีดอยู่
ถือมีดข้างขวา เห็น เขาเห็น เขาก็ไม่เขาก็โกรธคน น้าเขากับยายที่เขาฝันนั่นแหละ
ทีมข่าวได้คุยกับนางเปลืองอยู่ยั่งยืนอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
เป็นแม่ของในตะผู้ก่อเหตุนะคะ แล้วก็เป็นพี่สาวแท้ๆของในนีผู้เสียชีวิต
วันนี้คือมาจากกรุงเทพมากับลูกสาวอีกคนก็บอกว่าเสียใจมากนะคะ
ที่ลูกชายก่อเหตุทำร้ายน้าชายตัวเองทั้งทั้งที่อยู่บ้านหลังนี้ค่ะ
อยู่ด้วยกันค่ะอยู่กันมาเป็นสิบสิบปีสาเหตุก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
ก็น้าหลานเขาอยู่กันสองคนนะคะก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะว่าก่อเสียชีวิตกันไปสองศพแล้วก็ผู้ก่อเหตุก็โดนจับเขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้แค่นี้
มันก็ไม่มีใครคนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย แม่บอกว่าลูกชายเคยมีประวัติรักษาโรคประสาทจริงๆนะคะ
ที่โรงพยาบาลสวนปรุงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็กลับมาอยู่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์ ครับ
กลับมาอยู่บ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่มีบ้างเรื่องของการพูดคนเดียว
จะชอบพูดคนเดียวชอบตะโกนเสียงดังเฉพาะวันพระวันโกนนี่แม่ก็บอกแบบนี้เหมือนกับเพื่อนบ้านบอก ครับ
แล้วก็จะบอกคนรอบข้างในลักษณะที่ว่าเหมือนมีคนมาพูดข้างหูอะค่ะ
มีอาการประมาณนี้แต่ไม่เคยคลุ้มคลั่งไม่เคยทำร้ายใคร
ส่วนประเด็นเรื่องของเงินคนอื่นแม่บอกว่าลูกชายก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้
ครอบครัวก็ส่งเงินให้ตลอดนะคะวันนี้เนี่ยแม่บอกว่าก็ไปเยี่ยมลูกชายที่สภ.สวาย
ลูกชายยอมรับว่าก่อเหตุจริงลูกชายก็บอกว่าผิดไปแล้วแล้วก็เครียดมาก
ทางครอบครัวก็บอกว่าก็ให้เขารับโทษตามกฎหมายล่ะค่ะ
เวลาแม่มีเงินแม่ก็ฝากให้มั่งเตียพันแต่
ฟัน ก็คนคนสติไม่ดีไง

ก็ไม่ได้ไม่เห็นเขาน่ะ
สาเหตุเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็ตกใจดิ
พูดไม่ออกเลยลูกไม่เคยเป็นอย่างนี้

เป็นสถานที่ตั้งศพของยายเงินก็คืออีกหนึ่งศพที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ลูกสาวคนโตวัยห้าสิบปีค่ะลูกสาวคนโตของยายเงินเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเธอไปกับสามีอยู่บ้านใกล้กับตานี
ยายเงินเนี่ยก็ไปเยี่ยมเป็นประจำ
ก่อนเกิดเหตุเธอกำลังหุงข้าว
แม่เดินหายออกจากบ้านไป มารู้จากชาวบ้านว่าแม่ถูกในตะทำร้ายเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน
บอกตกใจมากที่แม่ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้
ที่ผ่านมาในตะไม่เคยมีปัญหากับแม่เธอนะคะ
เวลาเจอกันแม่เธอก็ช่วยซื้อปูซื้อปลาที่ในตะหามาด้วยซ้ำ
พอมาเกิดเหตุแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่อโหสิกรรมกันไป
อยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับครอบครัวอื่นด้วยค่ะ
แบบนี้ไหมไม่เลยอะเขาก็หาปูหาปลามาขายให้พวกฉันก็ซื้อ
แต่ไม่นึกว่าวันหนึ่งแกจะมาทำกับแม่อย่างนี้น่ะอืม
มันจะคุ้มคลั่งเฉพาะวันพระ มันจะ โวยวาย
คนในบ้านคนเดียวอืมจ้ะแกก็หากินธรรมดาของมันนั่นแหละ
คือหาปูหาปลาขายให้ก็ซื้อ กับคุณยายเงินเนี่ย
เขาก็คุยกันไม่ธรรมดาจ้ะคุยกันดีไม่มีปัญหากัน
โกรธเคืองไหมหรือว่าก็ให้อโหสิกรรมให้เขาหรือว่ายังไง
ยังไงก็อโหสิกรรมมันเป็นเรื่องไปแล้วแต่ไม่รู้จะ ยังไงหรอก
ทั้งสองศพก็จะมีพิธีสวดพระพิธรรมเพียงแค่คืนเดียวนะคะ
เพราะว่าทั้งสองครอบครัวเขาก็ไม่ได้มีกำลังทรัพย์อะไรในการจัดงานนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วย
จะมีการชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเรา